คุณผู้ชมครับไปดูภารกิจของท่านนายกกันหน่อยนะครับ
มีไปตรวจราชการที่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งเป็นฐานเสียงสำคัญของพักเพื่อไทย
แต่ว่าการไปครั้งนี้ก็มีกลุ่มประชาชนแล้วก็นักศึกษาจำนวนหนึ่ง
ไปถือป้ายขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ระหว่างที่คณะของท่านนายกนั้นเสร็จสิ้นการตรวจความคืบหน้า
โครงการเพิ่มปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำของเขื่อนแม่กวงอุดมธาราด้วย
ที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเชียงใหม่
การถ่ายภาพกับชาวบ้านมีผู้ชายคนหนึ่งครับไปร่วมเฟรมแล้วก็ใส่เสื้อยืดสีขาว
คุณผู้ชมสังเกตให้ดีใส่เสื้อยืดสีขาวแต่บนเสื้อเขาเนี่ยนี่นี่
ขวามือเห็นไหมมีใบหน้าของคุณทักษิณชินวัฒน์อยู่บนเสื้อก็ไปยืนร่วมเฟร
อยู่แบบนี้ด้วยนะระหว่างที่คณะของท่านนายกนั้นไปถ่ายรูปกับชาวบ้านที่ไปรอต้อนรับที่สนามโรงเรียนวัดเวรุวัน
ชายคนนี้ก็ไปยืนเท้าเซเอลอยู่ห่างแบบนี้พิงเสาอยู่นะแต่ว่าไม่ได้ไปแสดงปฏิกิริยา
ไม่ได้ไปตะโกนอะไรนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการเชิญตัวเขาออกไปแต่อย่างใดครับ
ซึ่งการมาเชียงใหม่รอบนี้ของท่านนายกเขาพูดย้ำในหลายเวทีเหมือนกันว่าวันนี้เนี่ย
สถานการณ์บ้านเมืองไม่ปกติแต่รัฐบาลก็พยายามทำดีที่สุดช่วงนี้ขอให้ช่วยกันไปก่อน
ที่ผ่านมารัฐบาลก็ใช้งบประมาณไปมากพอสมควรครับตนเองหมายถึงท่านเองก็รักชาวเชียงใหม่ทุกคน
ดูได้จากการใช้งบประมาณที่ผ่านมาก็ให้เชียงใหม่เหมือนกันยืนยันไม่ใช่ศัตรูของใครทั้งสิ้น
บ้านเมืองอยู่ได้เพราะทุกคนไม่ใช่อยู่ได้เพราะนายกถ้าใครทำบ้านเมืองเสียหายเนี่ยถือว่าเป็นกรรมของเขา
ตนไม่ โกรธ เขาหรอกอะฟังเสียงท่านครับ ทะเลาะกันไม่ ได้อีกแล้ว ผมไม่ต้องการทะเลาะกับใคร เกิดมาก็มีรถไฟฟ้า เกิดมามีรถติดแอร์รถอะไรเขาชินไปแล้ว เขาก็เลยมองเห็นว่าเอ๊ะไม่เห็นมีอะไรใหม่เลยเนี่ย วันนี้มันต้องมีอะไรใหม่ขึ้นมาอีกกว่านี้หรือเปล่า แต่กว่าจะ
มาตรงนี้ตรงเนี้ยนั่นคือสิ่งที่มันเป็นความการพัฒนาที่ต่อเนื่องกันยาวนาน
นะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่อาจจะเป็นปัญหากับพวกเราในอนาคตว่าทำอย่างไรเขาจะเข้าใจ
ทำอะไรเขาจะเห็นภาพในอดีตที่ผ่านมา แล้วเขาจะได้รู้ว่าอะไรคือคำว่าประวัติศาสตร์
ก็ติดตามว่าจะไปตรวจเยี่ยมจังหวัดไหนเพิ่มเติมต่อไปหรือเปล่านะครับ